จากเป็นวันหยุดแล้วเป็นวันแม่แห่งชาติแล้วนะครับ
คุณแม่คุณลูกก็ได้จูงมือกันไปเที่ยวหลายที่เหลือเกินนะครับ
มีที่หนึ่งที่ต้องไปนั่นก็คือสวนสัตว์ดุสิตนั่นเอง
เพราะว่าสวนสัตว์ดุสิตจะปิดสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ

คุณแม่คุณลูกแล้วก็ในครอบครัวเนี่ย
ต่างไปมีความสุขร่วมกันที่สวนสัตว์ดุสิตนี่
ท่าทางจะมีความสุขนะหนูน้อยคนนี้นะฮะ
นี่แหละครับประชาชนหลั่งไหลไปท่องเที่ยวที่สวนสัตว์ดุสิตนะครับ
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่เป็นวันหยุดวันแม่แห่งชาติ
จึงมีคู่แม่ลูกพากันไปเที่ยวจำนวนมากครับ
ลูกต่างพากันไปชมสัตว์นานาชนิดนะครับ
ส่วนที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษก็แน่นอนแล้วฮะ
นี่โผล่ออกมาสิโผล่ออกมา

นกแก๊กนกเงือกที่มีขนาดเล็กที่สุดของประเทศไทย
แล้วก็สัตว์อื่นอีกมากมายนะครับ
โดยประชาชนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่บอกว่าเป็นวันหยุด
อยากพาลูกมาท่องเที่ยวพักผ่อน
อกจากนี้เมื่อทราบว่าสวนสัตว์ดุสิตจะปิดสิ้นเดือนนี้
ก็เลยรีบพาลูกมาเที่ยว
พร้อมกับรำลึกถึงความหลังที่ก่อนหน้านี้
แม่ก็มาเที่ยวที่นี่ตั้งแต่ยังเด็กแหละครับ
พอแม่โตแม่ก็พาลูกมาเที่ยวแล้วครับ
พอมีลูกก็พาลูกมาเที่ยวตามรอยแม่เช่นเดียวกันครับ
คือวันแม่หยุดพร้อมกันด้วยแล้วก็ใกล้จะปิดด้วยก็เลยพามา เก็บภาพเก่าๆที่เคยมาเมื่อก่อนก็เคยมาอะไร เป็นที่ระลึกไว้

เหมือนวันนี้คุณแม่ก็มาย้อนวันวานด้วย ค่ะ

เจอคนเยอะแยะก็ดีใจนะคะ

เสียดายเหมือนกันเนอะแต่ก็ไม่เป็นไร
เราก็ยังจดจำในสิ่งที่ดีอะค่ะ

พอพิทักษ์อุ่นซ้อนก็เปิดเผยครับว่า
ช่วงวันหยุดนี้มีประชาชนมาท่องเที่ยวมากที่สุด

การเปิดให้บริการของสวนสัตว์ดุสิต
ที่จะเปิดจนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
โดยตามแผนปฏิบัติงานทางสวนสัตว์ดุสิต
จะเปิดให้บริการจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม
เพื่อทยอยดำเนินการเคลื่อนย้ายสัตว์ออกไปจัดแสดง
ณสวนสัตว์ต่างภายใต้การบริหารขององค์การสวนสัตว

ไม่ว่าจะเป็นที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
สัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์นครราชศรีมา
สัตว์สงขลาสวนสัตว์อุบลราชธานี

คือบริเวณคลองหกอำเภอธัญบุรี

ซึ่งสวนสัตว์ทั้งหกแห่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้
โอ้โหเมื่อวานนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าวันนี้ซึ่งยังคงเป็นวันหยุดนะครับ
สัตว์แต่ละที่แต่ละแห่งนี้ก็จะต้อนรับคุณแม่คุณลูกเยอะเลย